ชาวบ้านที่เคหะบางพลีสมุทรปราการ
แจ้งตำรวจว่ามาตรวจสอบให้หน่อยได้ไหม
มีพระรูปหนึ่งอาศัยอยู่ในห้องพัก

พระสงฆ์รูปนี้สูงวัยแล้วด้วยนะคะ อ่า
แล้วก็ไปออกบินทบาททุกเช้าค่ะ

อยู่ที่ ห้องตรงนี้ไม่ได้อยู่วัดเฮ้ย

ไปตรวจสอบแล้วเจอจริง

ก็มีอาหงอาหารที่ไปบินทบาทมา

แต่มีเหล้าด้วยนะคะ

แต่ว่าจากการตรวจสอบเอกสารเป็นพระจริงค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ทงชัยอายุหกสิบแปดเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ
พระรูปนี้บอกว่าเพิ่งบวชได้ไม่นาน
อะไรยังไง ที่มาอยู่ที่ห้องเนี้ยก็เป็นห้องที่เคยเช่าอยู่

ใช่ค่ะมาที่สมุทรปราการมาเยี่ยมลูกหลานเนี่ยค่ะ
เอกสารเขาใบสุทธิเป็นพระจริง

ไม่รู้ว่ามาพักที่หอพักห้องพักแบบนี้มันไม่เหมาะสม

ชาวบ้านเขาไม่สบายใจเลยหลวงพ่อมาอยู่แบบนี้

ไม่มันมันไม่ใช่เรื่องชาวบ้านหลวงพ่อ

มันเป็นเรื่องมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะมาอยู่รวมกับคาราวาส
พูดว่าถ้าเหมาะสมไหมมันไม่เหมาะสมแน่นอน
เพราะว่าพระต้องอยู่วัด
แต่ทีนี้มันหน้านี้มันหน้าออกพรรษาเนอะ

อ้าวอย่างนั้นพระ ร่มไม้ชายคาอยู่ไหนก็อยู่ได้
ใช่ไม่งั้นพระทั่วประเทศพอออกพรรษาปุ๊บจะกลับไปนอนบ้าน
จะไปเปิดโรงแรมนอนไปเปิดห้องนอนก็ได้สิถูกไหม พาพาเขารวยนี่เราเพิ่งบวช บวชนานยังพ่อ บวชเมื่อไหร่นี่ บวชเข้าพรรษา อ่าได้ ได้ประมาณ
นี่ค่ะก็มีเถียงเบา

ใช่ค่ะแต่พระท่านก็มีเถียงเบา

สุดท้ายยอมกลับวัดนะคะ
กลับวัดที่จังหวัดชายภูมิเจ้าหน้าที่
พาไปส่งสถานีรถไฟ
ก็รับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ก็ยังอนุโลมก็กลับไปที่วัดนะคะ

ใช่ค่ะจะมาอ้างอะไรไม่ได้นะคะ

ที่จังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านเขาพบ

นี่นะคะพูดจาวกวนหอบข้าวหอบของ
ไปขอพักตามวัดต่างแล้วไปเรื่อยอะค่ะ

พระรูปนี้อยู่หน้าร้านขายของชำ
หนังสือสุทธิเป็นพระจริงค่ะ
พระวินัยเหล็กเหล่าดงอายุหกสิบเก้าแล้วนะ
เขาบอกว่าถูกไล่ออกมาจากวัดที่กรุงเทพ

อายุทยาลบบุรีสละบุรีเดินมาเรื่อย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไปที่วัดต้นสังกัดที่กรุงเทพนะคะ

แต่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

เดินข้ามจังหวัดแล้วหายตัวไปเป็นปี
หายเป็นปีแล้วค่อยกลับมาอย่างนี้ค่ะ

แต่เจ้าตัวอ้างว่าอยู่วัดสังกัดไม่ได้

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบให้ก่อนก็แล้วกัน
เบื้องต้นจะมาเดินแบบนี้ไปไหนมาไหนไปเรื่อยแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เลยนำตัวไปฝากวัดแห่งหนึ่งเป็นการชั่วคราวเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะดูรายละเอียดให้เพิ่มเติมว่าจะกลับไปที่วัดสังกัดที่กรุงเทพได้ไหม
คือเป็นพระเนี่ยท่านต้องมีสังกัดวัด

ถ้าวัดต้นสังกัดเขาไม่ให้ท่านจำวัดอยู่ท่านต้องหาสังกัดวัดให้ได้
แต่จะเดินไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นมันไม่ได้ค่ะ

ว่าผมเนี่ยท่านเจ้าวาดผมจะเดินทุดงไปนู่นไปนี่สักกี่วันกี่เดือนกี่ปีอะไรยังไงก็ว่ากันไปให้เจ้าวาดท่านอนุญาต

จะไปไหนก็ไปอยู่ไหนก็ไม่อยู่วัดที่ไหนเขาจะยอมให้สังกัดฮะ
ทำอะไรผิดขึ้นมาเนี่ยวัดเขาก็ซวยใช่ไหม
นี่นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะดูให้นะคะ